ที่พิศนุโลกพนังกั้นน้ำวังทอง
ได้รับความเสียหายน้ำทันลักไปสามจุดด้วยกันนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็พยายามเร่งแก้ไข
แต่ว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็มีอุปสรรคเหมือนกัน
เพราะว่าฝนมันตกลงมาแรงเจ้าหน้าที่จะเข้าไปถึงจุด
เพื่อที่จะไปอุดที่ต่างมันก็ยากลำบากนะคะ
ฝ่ายปกครองทหารเจ้าหน้าที่
กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนช่วยกันหมดค่ะ
ตอนนี้เอากระสอบทรายเอาไม้ยูคาลิปตัส
ใส่เรือท้องแบนเข้าไปในพื้นที่พนังกั้นน้ำแม่น้ำวังทองค่ะ

มันแตกประมาณยาวเจ็ดเมตรอะค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
น้ำมันก็เลยทันลักเข้าท่วมถนนภายในหมู่บ้าน

ก็คือหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สองของตำบลวังพิกุล
ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยด้วยนะคะตอนนี้
เพราะน้ำในแม่น้ำวังทองมันสูงขึ้น
หากไม่เร่งซ่อมแซมมันจะเสียหายต่อพื้นที่การเกษตรมากขึ้น

นายบุญเหลือบารมีนายอำเภอวังทองยืนยันว่า
จะซ่อมให้เสร็จเร็วที่สุด
แต่ปรากฏว่า ยี่สิบเจ็ด กันยายนเมื่อวานนี้
ฝนลงมาเพิ่มค่ะและเป็นฝนที่ตกหนักด้วยแบบอุปสรรคใหญ่มาก
นังกั้นน้ำแม่น้ำวังทองแตกเพิ่มอีกสองจุด

จุดที่สองอยู่ที่หมู่ที่สองบ้านวังพิกุล

เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ซ่อมพอมันแตกปุ๊บซ่อมเสร็จปั๊บ
ที่สามหมู่ที่สิบสองตำบลวังพิกุลเหมือนกันจุดนี้แม่น้ำวังทองล้นตลิ่งกัดเซาะไม่มากเจ้าหน้าที่ซ่อมเสร็จแล้วเช่นเดียวกัน
ส่วนจุดแรกบ้านวังประดู่ความยาวเจ็ดเมตร

พนังดินกั้นแม่น้ำวังทองที่มันเสียหายสามจุดเนี่ย
เนื่องจากปริมาณน้ำมันมาเยอะนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเอากระสอบทรายไปอุด
ที่บอกว่าเสร็จแล้วไปสองจุดก็คือที่บ้านวังทอง

ก็ต้องเอากระสอบทราย
แล้วก็เอาไม้ใส่เรือขนเข้าไป

แล้วก็เอากระสอบทรายยัดใส่เข้าไปในโครงไม้นั่นแหละ
แต่พอเจอฝนตกหนักช่วงค่ำค่ะ

จะเร่งลงมืออุดจุดรั่วไหลอีกครั้ง

ถ้าซ่อมไม่เสร็จคือมันจะเป็นเจ็ดแปดเก้า